คุณผู้ชมไปดูอะไรแปลกหน่อยละกัน

เป็นเรื่องปลาไหลสามตัวมีสามสี
คุณผู้ชมดูแล้วมันเหมือนกับสีทองสีเงินสีนาคไหม

ของบริษัทพิทักษ์การโยธาตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาที่ชนบุรี
ทีนี้เจ้าของคือนายพิทักษ์
พ่วงมะเดือเป็นคนรับเหมาถมดิน
ก็เล่าให้ฟังว่าปลาไหลสามตัวนี้

ไปช่วยดึงรถแบ็คโฮลอีกคันนึงหน่อย

มันจมอยู่ในเบาะน้ำเก่า
อยู่ด้านหลังนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองหนึ่ง

ช่วยดึงรถแบ็คโฮลขึ้นมาจากน้ำได้

ว่าทำไมรถแบ็คโฮคันแรกมันถึงจม

ให้รถแบ็คโฮคันแรกไปถมดิน

ทีนี้ตอนไปขุดไปเจอปลาไหล่เผือก

แต่ทีนี้คุณผู้ชมเกิดฝนตกหนักค่ะ
จมน้ำไปเกือบครึ่งคัน

ก็เลยแจ้งให้รีบหารถมาช่วยดึงขึ้น
แล้วพอนายพิทักษ์ช่วยดึงรถแบ็คโฮล

แล้วก็ไม่ยอมกลับไปทำงานต่อ
ซึ่งเขาเองก็เลยต้องไปทำงานถมดินแทนนะคะ

ก็ไปขุดพบปลาไหลอีกสองตัว

เพราะว่าเชื่อว่าจะให้โชคลาภแน่นอน

ปล่อยที่วัดป่าคำชโนธที่อุดร

พ่อปู่ศรีสุโธแห่งวัดป่าคำชโนธ